พาไปดูอุบัติเหตุทางน้ำสองเหตุการณ์

เหตุการณ์ที่สองเกิดขึ้นที่จังหวัดนครนายก
ไปดูที่เพชรบุรีก่อนมีคนจมน้ำสุดท้ายแล้ว
ช่วยได้ทันหรือเปล่าดูคลิปค่ะ
นี่ค่ะลงไปแบบนั้นตัวเปล่าเล่าเปลือยเลยนะคะ
สำหรับคนที่ประสบเหตุแล้วพยายามที่จะโบกไม้โบกมือ
ขอความช่วยเหลือคนที่เขาไปเที่ยวตรงนี้

เขาแตกตื่นยกหาดเลยอะ
ตกใจมากเพราะว่าตัวของเจ้าตัวเนี่ย
ซัดออกจากฝั่งออกไปออกไปออกไป
แล้วคือแบบคือคงจะไม่ไหวแล้วด้วยนะคะ
และสุดท้ายคือห่วงไม่มีมีแต่ความเป็นห่วง
ตอนแรกห่วงยางไม่มีนะคะเจ้าหน้าที่โยนไปเห็นไหมคะ

สุดท้ายเกาะเนี่ยเกาะห่วงยางช่วยชีวิตขึ้นมาได้
เพราะดีเดชะบุญมากที่ตอนที่ประสบเหตุเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่อยู่ตรงนั้นสักประมาณห้าหกคนพอดี
ช่วยได้รอดช่วยได้ทันถ้าเกิดว่าตรงนั้นคิดนะ
มีเฉพาะนักท่องเที่ยวที่เขาไม่ได้มีความเชี่ยวชาญ
เขาได้มีอุปกรณ์ช่วยคุณแบบนี้
คือสิ่ง เขาก็ไม่กล้าลงช่วยเหมือนกันนะฮะ
ใช่ก็อาจจะเกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะคะ
นี่คือที่จังหวัดเพชรชบุรีแล้วสุดท้ายรู้ไหมคะว่าเพราะอะไร
เจ้าตัวยอมรับนะคะเจ้าตัวยอมรับว่าที่ประสบเหตุก็คือจมน้ำแบบนี้
สุดท้ายก็เลยกลายเป็นว่าไม่มีแรงที่จะตะเกียกตะกายเอาชีวิตรอดขึ้นมา

พอบอกว่าเป็นเพราะเรื่องนี้เนี่ยแหมต้องเก็บไว้เลย
แต่ก็แปลกนะทำไมคนเมาชอบเล่นน้ำชอบกระโดดน้ำ
อันนี้สันนิษฐานเองนะคะก็คือเวลาดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลมันจะร้อนข้างในใช่ไหมคะ
มีการล่องแก่งกันนะคะแล้วเห็นไหมคะ
โอ้น้ำไหลเชี่ยวแบบนี้สุดท้ายแล้ว

กระจัดกระจายกันแบบนี้ค่ะ

หลายชีวิตเนี่ยลอยไปกับกระแสน้ำเห็นไหมคะ
คนด้านบนเนี่ยแตกตื่นกันยกใหญ่เลย

ผู้ชมบอกมีแต่เรื่องหวาดเสียวมาให้ดูอันนี้ก็หวาดเสียวเหมือนกัน
นะคะ ไอ้คนริมนู้นมันลอยไปไหน

คุณผู้ชมนู่นนะนู่นนะ แล้วคือคนข้างบนเนี่ยรุ้นระ

เรื่องอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมเข้ามากันทั้งหมดสี่คนเห็นไหมคะนับหัว
สอง สาม สี่ สี่คนเป็นนักท่องเที่ยวมาล่องแก่งสามชั้นที่จังหวัด

นะคะ ปรากฏว่าระหว่างที่มีการนั่งเรือยางมา

ซัดเรือล่มเทกระจาดไม่เป็นท่าเลยค่ะ
นักท่องเที่ยวไปคนละทิศคนละทางแล้วสุดท้าย
แต่อันนี้ดูไว้เป็นอุทาหรณ์เลยนะคะ

สังเกตดูดีทุกคนใส่เสื้อชูชีพ
เพราะฉะนั้นทีมสตันแมนเข้าไปดูแลได้อย่างทั่วถึง

คือมันมีโอกาสเลยนะ จมค่ะ จม
แล้วถูกกระแสน้ำพัดไปทางไหนก็ไม่รู้นะคะนะนี่ค่ะ
นี่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครนายกนะคะ
เดตอีกทีหนึ่งสุดท้ายทั้งสี่คนรอดปลอดภัยนะคะ ครับ
ยังไงก็ลองพิจารณาดูหน่อยแล้วกันนะครับ

เราควรจะมีกิจกรรมทางน้ำแบบนี้หรือเปล่า